อีกหนึ่งเรื่องคงต้องย้ำเตือนคุณผู้ชม
ใครที่ทำงานทำงานหนักมาก
ทำงานทำงานเวลาปกติแล้วก็ไปทำโอทีด้วย

ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีควบทำงานแบบโอที
ถึงดึกมาหลายวันกลับไปบ้าน
ภรรยาสังเกตเห็นเอ๊ะทำไมนอนกรน

เกร็งขึ้นเกร็งขึ้นกระตุกด้วย

คือพยายามเขย่าให้ตื่นนะฮะ
แต่ไม่ตื่นสุดท้ายเสียชีวิตเลยครับ
เหตุผลคืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ

แฟนก็ยืนร้องไห้ร้องห่มแบบนี้นะครับ

หลังจากมีผู้เสียชีวิตที่ห้องพัก

รัตนบุตตาอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ

สภาพศพนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่
บริเวณหน้าโทรทัศน์นอกห้องนอน
จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

สาเหตุภรรยาของผู้ตายบอกว่า

ใช่ครับทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราลงไปพื้นที่ครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินก็เดินทางไปที่จังหวัดชนบุรี
ก็ไปเจอญาตินะฮะก็มีการนำศพของนายคำปันนั้นไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแล้ว
นะครับอยู่ที่วัดกระทิงรายอำเภอแหลมชะวังจังหวัดชนบุรี
ญาติก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจโดยเฉพาะภรรยาเพราะว่าก็ไม่คาดคิดว่า
คือก็ทำงานเฉยไม่คาดคิดว่าจะถึงกับเสียชีวิตแบบนี้นะฮะ
ทางด้านของนางหนูรัฐภรรยาของนายคำปันเล่าให้ฟังแบบนี้
ปกติแล้วเนี่ยสามีจะออกไปทำงานตอนแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็น
แล้วก็ทำโอทีต่ออีกสามชั่วโมงเป็นประจำ
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักเกือบตีสี่ระหว่างที่นอนอยู่ด้วยกัน
ได้ยินเสียงสามีกรนทั้งที่สามีไม่เคยนอนกรนมาก่อน
ก็เอกใจตื่นขึ้นมาดูพบว่านายคำปันสามีเริ่มแขนขาเริ่มเกร็งแข็งไปแล้ว
เหมือนคนหายใจไม่ออกอะครับกระตุกกระตุกชักขึ้นมา
พยายามเขย่าเอาตื่นแบบพยายามปลุกสามีสักครู่หนึ่ง
แล้วแขนขาเริ่มเกร็งผ่อนลงไปเหมือนจะดีขึ้น
ก็เลยพยายามเรียกให้ตื่นแต่สามีไม่ตื่นไม่ตอบสนอง
สักพักหนึ่งตัดสินใจปั๊มหัวใจเองครับ
พยายามปั๊มหัวใจสักพักหนึ่งแล้วก็รีบโทรเรียกญาติไปช่วย
แต่ว่ามันก็ไม่ทันคุณผู้ชม
กติของแกก็นอนปกติของแกประมาณตีสามครึ่งเสียงเสียงแกเสียงเสียจะคล้ายว่าแกนอนแกคล้ายว่าคึกอย่างเงี้ยคือคล้ายว่าแกเก่งอะ อ่าแกเก่งทีนี้ก็ตกใจนึกว่าแกนอน
กลนอนกลนทำไมนอนกลนดังจังก็เลยหันไปมองแกก็เลยไปเขย่า
ก็เลยช่วยปั๊มช่วยเค้นอะไรแกทุกอย่าง
ถึงจะให้แกฟื้นแล้วครั้งที่สามแกก็ไปเลย อืมนี่ฮะคือมันก็น่ากลัวนะ
แบบนี้ขึ้นมานะครับนะฮะซึ่งตอนนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
ทางด้านของนางหนูรัฐก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่า
ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตเนี่ยนะมีอาการปวดหัวเป็นประจำ
สามีก็เลยเธอเองก็เลยให้สามีเนี่ยกินยาพาราเข้าไป

คืนวันเกิดเหตุเนี่ยสามีก็กินยาเหมือนเดิม
แล้วสามีเขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่า
ถ้ากินยาเม็ดนี้ไปแล้วไม่ตื่นทำยังไง

คือภรรยาเองก็บอกว่าก็ไม่คิดว่าคำพูดคำนั้น
จะเป็นคำพูดที่มันจะเกิดขึ้นจริง

ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ

ไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพใดมาก่อน
รวมถึงไม่เคยกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรเลยครับ

ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าการทำงานหนัก

จะทำให้นายคำปันเสียชีวิตได้นะครับ
หลังจากนี้ภรรยาของนายคำปันก็ต้องรอให้จัดงานศพเสร็จก่อน
แล้วก็คิดหนทางว่าทำยังไงสามีไม่อยู่แล้ว
ขาดเสาหลักในครอบครัวไปเธอจะอยู่อย่างไรต่อไปนะครับ
แล้วก็ตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
สาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต
ก่อนจะไปสรุปสำนวนเพื่อลงความเห็นของการเสียชีวิต
แต่ว่าจากการสันนิษฐานเบื้องต้นก็น่าจะเกิดจากหัวใจวายเฉียบพันธุ์
แล้วก็ความอ่อนล้าหลังจากที่ทำงานแบบสะสมหนักมานาน นะฮะค่ะใช่
คุณผู้ชมใครแบบโหทำงานแบบเร่งทำโอทีเอาเงิน